แล้วโดนกาดในร้านทำร้าย

แต่คุณผู้ชมดูภาพนี้คือวงจรปิดในร้าน
มันตัวต่อตัวใช่หรือเปล่าดูลูกศรสีแดงกับสีเหลือง
ผู้เสียชีวิตกับผู้ก่อเหตุตอนแรกมุมเนี้ยโอเคล่ะตัวต่อตัว
แต่หลังจากนั้นสิมันมีคนมากกว่าสองคนนะฮะนี่ฮะ
เริ่มมาแล้วดูผู้ชายเสื้อดำดีเขาในมือมีอะไรนี่ฮะ
แล้วเอาบางสิ่งบางอย่างฟาดไปท้ายทอยครับหลังจากนั้นสองวันเขาเสียชีวิต
นี่คือตัวต่อตัวตามที่ผู้ก่อเหตุให้ปากคำใช่หรือไม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะฮะหลังผับเลิกวันที่สามสิบมิถุนายนต่อเนื่องเช้าของวันที่หนึ่งกรกฎาคม
แม้ว่าภาพมันจะมืดแต่เห็นชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องชกต่อยกัน
คุณผู้ชมมีคนไปห้ามแต่ไม่ห้ามเปล่าเปล่าครับมีการล้วงอาวุธมาจากกางเกงของคนเสื้อดำ
แล้วก็ฟาดเข้าไปไม่รู้เป็นไฟฉายหรือท่อนเหล็กแน่นอนคนโดนฟาดล้มลงไป
แล้วสภาพเป็นแบบนี้นอนแน่นิ่งเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วเสียชีวิตครับนี่ฮะทีนี้แม่ของเขาเนี่ยนะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่าภัยทูลอายุสามสิบหกปีแม่ชื่อว่านางบุญร่วมอายุหกสิบสองปี
ขอแจ้งความดำเนินคดีกับนายชายน้อยอายุสามสิบเก้าปี

ชายน้อยเป็นกาดของผับที่ทำร้ายร่างกายลูกเขาจนตาย

ลูกบอกว่าแม่เดี๋ยวผมขอไปงานศพเพื่อนนะ
เสร็จแล้วผมขอไปเที่ยวต่อนะกับเพื่อนนะฮะ
โอ้โหก็ไม่คิดว่าไอ้การขอไปเที่ยวครั้งนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่มีการคุยกันนะฮะ
ส่วนเมื่อวานตอนเย็นเมื่อวันที่สี่ครับคุณผู้ชมวันจันทร์
คุณแม่เดินทางไปนะฮะไปเจอนายน้อยนายน้อยมามอบตัวกับตำรวจนะฮะ
แล้วเจอหน้าเจอตากันแม่เจอหน้าอ้าวนายน้อยก้มกราบเท้าแบบนี้
สิ่งที่แม่ทำทำอะไรเอามือเขกเลยนะฮะคือนายน้อยบอกว่า
แม่ผมขอโทษผมไม่คิดว่าแค่ชกต่อยกันจะทำให้ลูกคุณแม่ตาย
ผมไม่ได้ตั้งใจพังพลูออกมาแบบนี้นะฮะนายน้อยบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยเมาอารวาสโวยวายระลานคนในร้านละรานกาดในร้าน
ก็เลยเข้าไปห้ามเพราะเพื่อนผู้ตายเป็นเพื่อนกับเขา
สุดท้ายมันบานปลายแต่ยืนยันว่าผู้ตายล้มหัวฟาดพื้นและน็อกไปเอง
เขาไม่ได้ทำแต่เขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ภาพมันฟ้องนะว่ามีใครทำอะไรบ้างเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากาดไปแล้ว
คือทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็สอบประคำคนที่เกี่ยวข้อง
และพยานแวดล้อมทั้งหมดเพื่อสรุปสำนวนส่งอายการสั่งฟ้องต่อไปนะครับ
แต่แม่บอกว่ามันไม่ใช่แม่เห็นภาพแล้วมันไม่ใช่เป็นการตัวต่อตัว
มันโดนทำร้ายมากกว่านั้นนะฮะไปดูที่วัดหน่อยวัดบ้านสะสแก่ที่ ตำบลบุระสังที่หนองกี่นะฮะ
สถานที่ตั้งศพของนายภัยทูลนะแน่นอนทุกคนโศกเศร้าครับ
โดยเฉพาะลูกของผู้ตายขออนุญาตใช้เป็นน้องเอกับน้องบี
เพราะว่าอายุสิบหกกับสิบปีสุดท้ายต้องกำพาพ่อ
แล้วกำพาแม่เพราะอะไรแม่เพิ่งเสียไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
แล้วล่าสุดพ่อมาเสียชีวิตอีกเด็กสองคนนี้ทำยังไง
น้องลูกคนโตบอกว่าก็คงต้องทำใจ
แต่ว่าทำใจไม่ได้หรอกต้องมาสูญเสียพ่อไปแบบกระทันหันแบบนี้
ส่วนตัวไม่เชื่อเลยว่าพ่อจะโดนต่อยแบบตัวต่อตัว
จนทำให้เสียชีวิตก็คงจะเป็นการรุมทำร้ายมากกว่า
ก็เลยอยากเรียกร้องตำรวจขอความเป็นธรรมให้พ่อด้วยนะครับ
ส่วนพี่สาวคนตายชื่อว่าคุณกลรัฐบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นการรุมทำร้ายแน่นอน
นะฮะส่วนผู้ก่อเหตุบอกว่าอยากจะมาขอขมาทางญาติ
บอกว่าไม่ต้องมาเพราะรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ยังไม่กำหนดวันเผาจนกว่าผู้ตายจะได้ความเป็นธรรมครับ
ครับเพราะสุดท้ายภาพกล้องวงจรปิดมันฟ้องนะครับ